กลับมาในช่วงสุดท้ายของตลอดข่าวแล้วนะคะช่วงนี้ไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณผู้ชมคะจะพาไปดูความน่ารักของเพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะคะปกติเราเคยได้ยินแต่แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้นแต่ ว่าวันนี้จะพาไปดู แมวกินนมสุนัข ครับ
โอ้โหเป็นยังไง เออเป็นคู่รักต่างสายพันธุ์ของจริงเลย อ่า น่ารักแน่นอน
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดมาตลอด ส่วนใหญ่เนี่ยจะไล่ฟัด กันใช่ไหม เออ ปกติแล้วเนี่ยจะ เป็น คู่กัดกัน ถูกไหมคะ
แต่คราวนี้เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันแน่นอนนี่เป็นคลิป
นะคะที่เจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม
ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซา
เขาถ่ายเอาไว้เป็นความน่ารักของเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ค่ะ

ภายในวัดที่ภายในที่วัดสมันรัตนาราม
ก็ถ่ายเอาไว้จนมีคนเข้าไปชม
แล้วก็เห็นความน่ารักผ่านทางโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมากเลย
โดยเจ้าอาวาสนะคะก็เล่าว่าสุนัขในภาพชื่อว่าเจ้าชับปุยค่ะ
แต่ว่าเป็นสุนัขเพศเมียนะคะชะปุ๋ยตัวนี้นะคะ
ถ้าทาง คนตั้งชื่อเนี่ยจะชอบดูฟุตบอลซึ่ง
ชอบชะปุ๋ยค่ะไม่ได้ชอบดูฟุตบอล

ชื่อของสุนัขสุนัขเพศเมียเป็นเพศเมีย
อืมใช่แล้วซึ่งก็มีคนนำมาปล่อยทิ้งไว้ที่วัดนั่นเองนะคะหน้าตาน่ารักอยู่นะ
ส่วนแมวมีชื่อว่าเจ้าสามสีเป็นเพศเมีย
เป็นประจำเลยแล้วก็พบว่าเจ้าสามสีเนี่ยจะชอบนอนกินนมเจ้าชับปุย ท่านเจ้าอาวาสก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ยขึ้นมาถ่ายความน่ารักน่าชังเออ ครับ
แล้วก็ความแปลกของสัตว์ต่างสายพันธุ์คู่นี้
เป็นอีกหนึ่งความน่ารักที่ไม่ค่อยพบเห็นปกติแล้วอย่างที่บอกว่าสุนัขกับแมวเขาเป็นคู่กัดกัน ใช่
เวลาเจอกันนี่จะต้องฟัดกันแน่นอน แต่อย่างที่บ้านดิฉันนะต้องเล่านิดนึง

สุนัขฉันตัวเล็กแมวฉันตัวใหญ่กว่า

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดู อีกหนึ่งเรื่องราวความแปลกจะพาไปดูจักรยานเฮลิคอปเตอร์ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ค่ะ ฮะ

น่าจะเป็นจักรยานผสมกับเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง
แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ที่คนไทยของเราคิดได้คุณผู้ชมครับ

หรือว่าคุณลุงมานพเจ้าของร้านซ่อมจักรยานวัย ห้าสิบแปด ปีในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ลุงมานพเขาเล่าว่าเคยสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
นี่ก่อนหน้าเจ้าจักรยานเฮลิคอปเตอร์ คันนี้

จากนั้นจึงคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น
นั่นก็คือรถจักรยานเฮลิคอปเตอร์คันนี้
โอ้โหเขาบอกว่าปั่นไปปั่นมานี่บินได้เลยนะ
เฮ้ย ทำเป็นเล่น
เอ้าโครงสร้างนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเหล็กธรรมดานี่แหละที่นำมาจากร้านซ่อมจักรยานของตัวเอง
แล้วก็นำมาติดใบพัดและมอเตอร์พัดลมเพิ่มติดเข้าไป
ใช้เงินลงทุนกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ
ผลงานสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดนี้คุณลุงมณพบอกว่า
เขาสร้างขึ้นมาเพราะว่าต้องการสร้างสีสันให้กับชาวกาลสิน
มุ่งหวังที่จะบินได้แต่อย่างใด

อันนี้ลงทุนหมดไปประมาณสักพันกว่าบาทครับ ทั้งจักรยานผมก็หาจักรยานเก่า พวกใบพัดเก่า
พัดของอันใบพัดพัดลมเพดานผมเฮ็ดจักรยานเก่านอกจากยางยางอย่างเก่าเป็นตัว
นอกจากนี้นะครับคุณลุงมานพยังบอกอีกว่า
หากมีโอกาสก็จะนำรถจักรยานเฮลิคอปเตอร์

เทศบาลเมืองกาลสินอีกด้วย

ที่เห็นในชุมชนในหมู่บ้านแบบนี้จริงแล้ว
ตั้งใจจะทำให้เป็นสีสันเท่านั้นแหละ
แต่ว่าก็ประดิษฐ์ออกมาได้เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะครับ

คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
แต่ว่านี่ค่ะแขกรับเชิญของเรา
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้นะคะยังอยู่กับเราจนจบรายการเลย
น้องมาร์คนะคะจะเล่นเพลงอีกหนึ่ง

วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องมาร์คด้วยนะคะขอบคุณค่ะ

ที่ส่งข้อความมาพูดคุยผ่านทางไลน์กับเราค่ะ
ส่วนช่วงนี้ตลอดข่าวแล้วก็เราสองคน